พูดถึงเรื่องของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะคะ
มีข่าวดีมาตลอดก่อนหน้านี้ก็เพิ่มวงเงินที่จะออกไปซื้อของ

แล้วก็มีเรื่องของอาจจะสามารถไปดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเฟรนชายต่างนะคะ

ก็คือบริษัทเอกชนที่ขาดแคลนแรงงานตอนนี้
สนใจจ้างผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเป็นแรงงานเข้ามาทำงานนะคะ
เพราะแรงงานเหล่านี้ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดีนะคะ

การทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู
ภายในห้องพัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้อง
ของโรงแรมในเครือชะอำวิลล่าบีชจังหวัดเพชรชบุรี
คือหน้าที่หลักที่พนักงานทำความสะอาดต้องทำเป็นประจำทุกวัน
เพื่อรีบทำความสะอาดห้องพักให้เสร็จทันก่อนเวลาที่ลูกค้าจะเข้าพักค่ะ
ด้วยยอดเข้าพักของลูกค้าเพิ่มสูงขึ้น
ทำให้จำนวนแม่บ้านทำความสะอาดที่มีอยู่ไม่เพียงพอ
จึงมีแผนจะรับผู้มีรายได้น้อย
ที่ผ่านการอบรมจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสองเข้าทำงาน
เพราะต้องการรับพนักงานแม่บ้านนอกพื้นที่เพิ่มขึ้น
และยังสามารถได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วย
แรงจูงใจเกี่ยวกับด้านภาษี
คือรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายที่จะให้เราได้จ่ายภาษีน้อยลงมาเป็นส่วนลด
ใช่ไหมคะในการที่เราจ้างบุคคลผู้มีบัตรสวัสดิการรัฐมา
แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราจะสามารถนำมาลดหย่อน ในด้านภาษีนะคะ
ค่าใช้จ่ายของโรงแรมเราก็จะลดลง
กำไรที่มากขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้พัฒนาโรงแรม
เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยโรงแรมเนี่ยจะมีค่าเสื่อมอยู่ใช่ไหมคะจะทุกอย่างไม่ว่า
จะเป็นการทำห้องใหม่การสั่งเฟอร์นิเจอร์ใหม่
หรือว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าในห้องพักอย่างเงี้ยค่ะ
ในได้ตรงนี้เราจะสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาโรงแรม
ให้เราใหม่อยู่ตลอดเวลา
หลักเกณฑ์ในการรับแม่บ้านใหม่จะต้องมีอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี
รักงานบริการและมีความซื่อสัตว์
ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์การทำความสะอาดมาก่อน
เพราะสามารถเรียนรู้หน้างานได้
อัตราเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
สำหรับบริษัทเอกชนที่จ้างผู้มีรายได้น้อยเข้าทำงาน
สามารถนำค่าจ้างที่จ่ายให้ลูกจ้างมาหักภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่า
แต่ต้องไม่เกินร้อยละสิบของจำนวนลูกจ้างในบริษัท
โดยให้จ่ายเงินเดือนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ

คือช่วยทำให้คนที่ถือบัตรเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าไปทำงาน กับธุรกิจมากขึ้น
เป็นพนักงานบริษัทไปเลยด้วยเหตุผลอย่างเดียวคือว่าได้
แล้วตัวนายจ้างเองเนี่ยก็ได้ได้สามารถลดต้นทุนได้
ในฐานะเป็นคนว่าจ้างผู้มีบัตรสวัสดิการหรือผู้มีรายได้น้อยนะครับ

มาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับบริษัทเอกชนที่จ้างผู้มีรายได้น้อยเข้าทำงาน
จะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง